บ่งบอกเลยนะคะว่าช่วงนี้เข้ากับเทศกาลอะไรคุณป่า

คนจีนเนี่ยขยันแต่ก่อนมาเนี่ยเสือผืนหมอนใบ

สวัสดีค่ะพี่แอด สวัสดี ค่ะสวัสดีพี่แอด สวัสดีครับพี่แอด สวัสดีครับ ผม
แอดนะครับไม่ใช่เพื่อนเล่นนะครับพี่น้องครับ
ครับ เต้าเต้าเต้าเต้าเต้าเต้าเต้าเต้า
พบกับคุณสายันสัญญา ทุ่งนาแดนนี้ไม่มีความหมายเหลือเพียงกลิ่นโคลนสาบควาย
เห็นซากคันไทยแล้วเศร้า
นึกถึงอะไรไหมกำลังซ้อนควายอยู่
กับพี่ขวัญ สอนควาย สอนควายร้องได้ให้ล้าน